ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
แบบนี้ครับท่าน คือเอายังไงดีฮะ ครับ
เป็นรถคันแรกของตระกูลของครอบครัวด้วย
แล้วเงินเก็บมาทั้งชีวิตได้คันเดียวอะครับท่าน
ไม่ได้จดทะเบียนเป็นที่นั่งนะครับ
แล้วก็ขนส่งทางบกเขาไม่ได้รับว่าเป็นที่นั่ง

ถ้าเห็นตำรวจให้ก้มหัวลูกก้มหัวนะลูกเด้อ
เฮาจำเป็นเฮาต้องเฮ็ด เฮาบ่มีเงินนะลูก

สวัสดีครับติดตามถามตรงๆผมพีรวัตรทำหน้าที่แทนคุณจอมขวัญนะครับ
คุยกันต่อไม่จบนะครับห้ามนั่งท้ายรถกระบะ
กับการคุมเข้มความปลอดภัยถ้าทำผิดกฎจราจร
สวมหมวกกันน็อกไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
หรือไปนั่งในที่ที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยให้คาดไม่เซฟชีวิตตัวเอง
ผิดกฎหมายผิดกฎจราจรเมาแล้วขับขับ
เกินความเร็วที่กำหนดเอาไว้ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้
ปัญหาสำคัญที่เป็นกระแสตีกลับค่อนข้างแรงในสังคมก็คือ
ห้ามนั่งท้ายรถกระบะเพราะว่าหลายคนเตรียมแล้วนะครับ
ณวันนี้เริ่มเก็บข้าวเก็บของเตรียมจะเรียกเพื่อนๆ
เดี๋ยวไปด้วยกันกลับบ้านทางเดียวกันหารค่าน้ำมันกันขึ้นหลังรถกันไป
อาจจะทำไม่ได้แบบเดิมอีกแล้วแบบที่เคยเห็นเป็นวิถีเป็นวิสัยก็คงจะต้องว่ากันใหม่
และอย่างที่เห็นคือบางคนถึงขั้นว่ารถที่ซื้อมาไม่มีที่คาดเข็มขัดนิรภัย
แต่ซื้อมาแล้วถ้าจะพาลูกไปด้วยก็ต้องให้ลูกซ่อนตัวอยู่ในรังนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะเห็นเดี๋ยวจะผิดกฎหมายเดี๋ยวจะถูกจับด้วย
เอายังไงกันดีเมื่อวานนี้คุยกันไปสองฝั่งด้วยกัน
ในฝั่งของตำรวจก็บอกเหตุผลในฝั่งของคนที่อาจจะยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ก็ชี้แจงที่มาที่ไปว่าเพราะอะไรวันนี้คุยกันต่อครับ
เรื่องข้อสรุปนั้นผมคงไม่ต้องสรุปเยอะแล้วนะครับว่า
อันไหนที่ห้ามอะไรที่ไม่ห้าม คือถ้าเป็นทะเบียนขาวตัวอักษรเขียว
แล้วไม่มีหลังคาไม่มีที่นั่งจัดวางไว้ไม่มีเข็มขัดนิรภัย
ถ้านั่งคือผิดอย่างแน่นอน แต่ล่าสุดวันนี้เมื่อเช้ามีการ
รถกระบะมีแคปสองประตูมีแคปเนี่ยนะฮะสามารถจะนั่งได้
แต่ในระยะใกล้แล้วถ้าหากว่าเห็นแล้วจะมีการตักเตือน
ถ้ายังฝ่าฝืนหรือไประยะไกลแล้วมีการขับรถแบบหวาดเสียว
ผิดกฎหมายเดี๋ยวว่ากันเอาวันนี้ครับคุยกันสองท่านนะครับ
คนแรกเมื่อวานนี้ได้ยินแต่เสียงแต่วันนี้เห็นหน้าเห็นตากันครับ
คุณนัชพลสุพัฒนะหรือคุณมาร์คพิทบูนะครับ
เจ้าของเพจพิษบูโซนตัวแทนของประชาชนคนรถกระบะครับ
และอีกหนึ่งท่านนะครับ ประธานสมาพันธ์ทนายความแห่งประเทศไทย ทนายวรากร พงธนากุลครับ

พี่มาร์ทครับเขาผ่อนปลนแล้วนั่งแคปได้ล่าสุด

คือเรื่องนี้ถ้าคุยแค่นี้ไม่มีทางจบนะครับ
ผมอยากจะพูดในประเด็นที่ว่ามันเป็นประโยชน์ดีกว่า
พอตอนนี้กระแสมันแรงถ้าพูดอะไรไปเนี่ยมันจะกลายว่ามันเอามันมา
ผมบอกจะบอกฝากว่าวันนี้ผมนะไม่ได้มาที่จะเป็นต่อต้าน

ผมยืนยันว่าผมต้องการให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย
สิ่งที่ผมอยากเห็นคืออยากให้กฎหมายมีความทันสมัย
และการบังคับใช้กฎหมายต้องเท่าเทียม
ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ต้องเป็นธรรมนะครับ
นี้เรามามองย้อนมาว่าวันนี้นะครับไม่ว่าตำรวจนะครับ
จะประกาศอะไรมาแล้วแต่นะประชาชนไม่เคยมีความเชื่อใจคุณ
เพราะว่านี่ตำรวจมันไม่มีเครดิตไงครับนะ
คือถ้าเกิดตำรวจนะครับจะประกาศประชาชนนี่มองไม่ได้มองไปตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ครับ
เขามองตำรวจคือผู้ร้ายดังนั้นเวลาคุณประกาศมาตรการอะไรมาแล้วแต่
เขาจะต่อต้านทันทีนั้นสิ่งที่ตำรวจควรจะต้องทำคือ
คุณอย่าขยันออกมาตรการมากดหัว
คุณต้องทำตัวคุณเองก่อนนะว่าเฮ้ยคุณต้องทำยังไงให้ประชาชนก็เชื่อใจว่าคุณเนี่ย
ทำด้วยความรักและปรารถนาดีกับประชาชนนะครับ อืม
เช่นคุณแน่จริงคุณประกาศเลยว่า
คุณไม่ได้ทำกรณีขึ้นมาเพื่อต้องการส่วนแบ่งค่าปรับ
คุณประกาศเลยคุณยกเลิกไม่เอาค่าปรับไม่เอาเปอร์เซ็นต์นะทุกบาททุกสตางค์
ทำแล้วเอาเงินเข้ารัฐบาล ผมเชื่อประชาชนอย่างน้อยเริ่มนะ อืม
แล้วก็เลิกนะไอ้สิ่งที่ประชาชนก็เรียกร้องอะคุณก็ต้องทำให้เขา
แต่สิ่งที่เขาไม่เรียกร้องคุณควรจะหยุดทันทีนะ

คุณก็พยายามจะทำนะไปบังคับเขาเสริมนงเสริมแหนบ
จับท่อจับหมวกจับอะไรล้อล้นล้อกระบะเนี่ยซึ่งสิ่งพวกนี้ประชาชนไม่เรียกร้อง
เขาเรียกร้องให้คุณทำไงให้ประชาเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้ดุลพินิจไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ
แสดงอาการเฮ้ยต่อไปนี้ห้ามปรามลูกน้อง
นะแต่ประชาชนนะไม่ชำระค่าปรับ คุณจะออกกฎหมายใหม่ปรับสิบเท่า ครับ
ไม่ต่อทะบงทะเบียนนั้นมันก็ทำให้ประชาชนอะไรเกิด
มองว่าคุณเนี่ยนะคุณไม่ว่าคุณจะออกมาตรการอะไรมาไหน

ขอให้วันนี้ผมเป็นตัวแทนฝั่งตำรวจหน่อย

เดี๋ยวจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด

วันนี้คุณทำองค์กรคุณให้โปร่งใสก่อนได้ไหม

ให้ประชาชนเอ้ยวันนี้ประชาตำรวจเนี่ยเขาเริ่มนะ
เขารักเขารักประชาชนทำด้วยความเป็นห่วงประชาชน

โอ้โหคนด่าตำรวจเยอะก็ไม่มีใครสนใจ

แต่ ว่าการกระทำอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจน แบบนั้น ใช่ก็ ใช่ไงใช่

ประชาชนทุกคนนะครับอยากทำตามกฎหมาย
แต่คนที่บังคับใช้กฎหมายคุณทำก่อนดิ
วันนี้คุณเองยังไม่ใส่ติดป้ายทะเบียนคุณยัง
ตำรวจเองบางทียังขับรถย้อนสอนอยู่เลย

เวลาประชาชนทำผิดคุณจับจับจับจับ

ตั้งกรรมการสอบสอบจริงสอบปลอมมีใครรู้บ้าง

เคยไหมมีตำรวจคนไหนเคยโดนสั่งขังไหม
ไม่มีย้ายย้ายไปย้ายมามีประโยชน์อะไร

ตำรวจคุณทำตัวให้ประชาชนไว้ใจก่อนดีครับ
สมมุติว่าตำรวจบอกว่าเมื่อวานพี่มาร์คมีพูดหนึ่งประเด็น
บอกว่าถ้าอย่างนั้นห้ามนั่งท้ายกระบะแบบนี้
แม้แต่การคุมขังผู้ต้องขังผู้ต้องหา

แล้วเดี๋ยวจะออกมาตรการออกมาคงต้องปรับรูปแบบเป็นแบบอื่นแล้ว
คืออย่างนี้นะครับไอ้เวลาคุณประกาศอะไรขึ้นมาเนี่ย

ถ้าทำแล้วยังมีอนุโลมอรุมอร่วยมันกลายเป็นเรื่องปฏิบัติ

เขากลัวมากเลยไอ้ดุลพินิจเจ้าหน้าที่นี่แหละครับ

ตำรวจก็รู้ไม่รู้มั่งแต่ตำรวจมีทั้งปืนมีเครื่องแบบ

ไปขู่ชาวบ้านเขาก็กลัวเขาขี้เกียจเสียเวลา

ไม่หมายนะแต่ทุกคนต้องทำแบบนี้นะ
แล้วไม่มีข้อยกเว้นเลยดูที่มันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า

ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายนี้แล้วไม่มีการละเว้นให้ไม่มีการอนุโลมอรุมอร่วย

เดี๋ยววันที่ สิบ เมษายนนี้คือเตรียมจะไปยื่นเรื่องถึงนายกรัฐมนตรีเลยครับผม
ทนายบอกว่าขอเป็นแกนนำเลยในการที่จะคัดค้าน
กฎหมายนี้ ที่บังคับใช้ ทันเหรอครับ ทนายเขาบังคับใช้แล้วนะครับ ครับผมครับผม
บังคับใช้ก็ยกเลิกได้ ไม่มี อะไรครับ ที่มันที่มันมันกระเทือนแต่ผลประโยชน์ของประชาชน อืม อึดอัดอึดอัด อะไร
ทั้งประเทศวันนี้ผมรับโทรศัพท์เกือบร้อยเกือบสองร้อยสาย
ที่เขาโทรมา เขาว่ายังไงฮะแล้วทนาย อึดอัดอะไรกับกฎหมายนี้จาก เขา บอกเขา
เขาเตรียมจะมา วันที่สิบเนี่ยเยอะ คุณคอยดูว่าเยอะจริง ครับ
เขาโทรมาเขาบอกเขาจะขนคนมาให้ และต่างจังหวัดนะฮะ
คุณคอยดูนะเขารับปากผมว่าเขาจะเอาหนังสือที่ผมลงในไลน์ในเฟซ
ไปพิมพ์แล้วไปยื่นผู้ว่าในต่างจังหวัดทุกจังหวัดด้วย
คือที่กรุงเทพทนายจะเป็นแกนนำ ไปยื่นที่ทำเนียบ ใช่ ผมเป็นแกนนำ ใช
แล้วต่างจังหวัดเนี่ย เขาจะมีแกนนำที่โทรมาหาผม
ผมบอกท่านเป็นแกนนำเลยท่านรวมเลยสิบคนก็ได้
ไปยื่นที่ผู้ว่าเวลาเดียวกับผมที่สิบโมง ของวันที่สิบ
ท่านมั่นใจว่าคนจะเยอะอย่างแน่เยอะครับ
ที่กรุงเทพเยอะแน่แต่ของต่างจังหวัดผมไม่ทราบ
ถามตรงๆคุณทนายครับด้วยความเคารพ

กฎหมายออกมาไม่ได้ฟังเสียงประชาชน
คุณถามประชาชนไหมว่าเฮ้ย ตาสีตาสาเนี่ย
คุณจะเอาใครขึ้นหลังเนี่ยผิด
ถามว่าแล้วเวลาเขาไปทำนาเขาต้องมีคนงาน
เขาจะเอาอะไรไปไปทำนาครับ

ถ้าในท้องไร่เรือกสวนไร่นาอนุโลมได้ไปได้ พากันไปได้ใกล้ๆ

เพราะว่าการที่ว่าคุณให้ขึ้นไปนะ
คุณจะจับตอนไหนก็ได้ เพราะอะไรป่ะ
ถามว่าไปนาบางทีมันมันไปนาบางทีข้ามตำบลข้ามอำเภอก็มี อืม

เพราะบ้านอยู่ที่แต่ว่าไปเขตมันติดต่อกัน ครับ
ถามว่านั่นคือสิ่งที่ตำรวจหากินได้เลยทันที
เพราะว่าถามว่าปัจจุบันเนี่ยอะ

เขาบอกเนี่ยเขาวันหนึ่งต้องขนคนสามสี่สิบคนไป

ผมขออนุญาตสวมสวมหมวกในฐานะที่
เป็นคนที่อาจจะต้องขอแย้งทั้งสองท่านหน่อย
กรมการขนส่งบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าของรถ
ทุกคันน่าจะต้องรู้อยู่แล้วเพราะต้องไปจดทะเบียน
ถ้าเป็นรถลักษณะเหมือนกับเป็นเป็นกระบะเป็นพลิกอัพเนี่ย
คือมันไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถในการ
บรรทุกผู้โดยสารนี่ครับมันเป็นรถ
คือคุณต้องเข้าใจวิถี ชีวิตของคนไทย อืมอื
เขาดำเนินชีวิตอย่างนี้มาตั้งแต่คุณยังไม่เกิดอะ

และไอ้สิ่งที่เขาขนคนงานไปน่ะถามว่า

แต่ที่เกิดไปคือเทศกาล
หรือเขาไปแบบทางไกล

เขาไม่ได้วิ่งไวครับเขาวิ่งช้า
อุบัติเหตุแทบไม่มีข่าวเลยครับที่ว่า ไปตายเพราะไปทำไปทำงานไปทำนาทำสวนไม่มีอืม
สมมุติว่าบังคับใช้เข้มงวดในช่วงนี้สงกรานต์กำลังจะเริ่มแล้ว
กำลังจะเดินทางทั้งไปและกลับแล้วเดี๋ยวพอหลังสงกรานต์อาจจะเบาลงมายอมรับได้ไหมฮะ
ถ้าคุณบังคับใช้เพราะเทศกาลผมรับได้ แต่ถ้าคุณบังคับใช้ทั้งตลอดไปแต่ผมรับไม่ได้
แต่แนวโน้มคือเมื่อวานนี้ที่คุยคือเป็นตลอดไปเลยนะ
ไม่ได้ครับ รับรองเลยครับ คนต้องออกมาต่อต้านทั้งประเทศ คุณคอยดูสิ
ถ้าสมมติมุมมองของนักกฎหมาย มุมมองของทนาย ถ้าจะสามารถเสนอและแก้ไขได้ ไม่ว่าข้างข้างบนจะฟังหรือไม่ฟังก็ตามแต่แก้อะไรบ้าง ต้องยกเลิกนะแก้ไม่ได้นะ
จะแก้อะไรครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะเกษตรกรบ้านเราอะเขายังจำเป็นต้องให้คนนั่งไปหลังกระบะเพื่อไปทำการเกษตรอืม
คุณทนายครับขออนุญาตถามตรงแต่ถ้าเกิดว่ายกเลิกแบบนี้
นี่ไม่ใช่แค่ยกเลิกคำสั่งคอสชอย่างเดียวนะครับมันต้องย้อนไปยกเลิกถึง
พรบการจราจรทางบกปี สองสองด้วยหรือเปล่าเพราะนั่นเขาก็กำหนดมาเรื่องของกติกาการ

อันนั้นน่ะคุณมาออกที่หลังนะครับ คุณมาออกที่หลัง คุณมาบังคับคน อืม
คนก็เคยดำรงชีวิตมาอย่างนั้นแล้วถามว่าคุณจะให้เขาหากินยังไงต่อไป
ถ้าเขาไม่มีรถที่จะไปขนส่งคนงาน ให้คุณหาทางออก
คุณจะให้เขาซื้อรถเก๋งไปทำนาเหรอครับ
พี่มาร์คครับ ถ้าไม่เริ่มวันนี้วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องเริ่มอะ
สากลเขาทำกันแล้วทำไมไทยเราจะยังไม่ทำอีกอะครับ

คือผมก็สะท้อนว่าทางผู้บริหารประเทศเนี่ยนะครับว่า
ก่อนที่คุณจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณได้ปรับปรุงตัวคุณเองหรือเปล่า
มาตรการหลายอย่างนะครับคุณมโนขึ้นมาหรือเปล่า
หน้าที่ของข้าราชการคือใครครับ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนให้คุณบริหารประเทศใช่ไหมครับ ครับ

มาตรการอะไรที่ประชาชนมีความสุขคุณทำไปเถอะครับ

แต่ถ้ามาตรการอะไรที่มันทำให้เกิดส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาเนี่ยนะครับ
อย่าไปทำเลยเพราะยังไงคนก็ต่อต้าน
กฎหมายนี่นะครับมันไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้นะ
ย้อนไปตั้งแต่พันปีเลยนะสมัยมนุษย์ถ้ำเนี่ยนะครับ
หัวหน้าเผ่าเนี่ยมันปกครองลูกน้องด้วยอะไร ก็ อืม
ปกครองได้ว่าเออถ้าทุกลูกน้องเห็นคนนี้ทำให้ทุกคนมีความสุข
ได้ความเท่าเทียมใช่ไหมก็ยกให้คนนี้เป็นหัวหน้าเผ่า
ต่อมามีหลายเผ่าเผ่ารวมกันก็กลายเป็นหมู่บ้าน

คนนี้ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านมีความสุข
ใช่ไหมกระทั่งกลายเป็นเมืองเป็นประเทศไปทุกวันนี้
ฉะนั้นวันนี้ ผมลองคุณลองมองย้อนไปหน่อยนะ

เคยนะมีมาตรการอะไรบ้าง
ที่ทำให้ประชาชนมีความสุข

คิดเนี่ยคุณคิดแต่จะออกมาตรการจะจะกดหัว

ถ้าคุณไปจดทะเบียนใหม่ ไปเป็นในรถรุ่นนี้นั่งได้

ผมให้ผมคุยแต่เรื่อง รถกระบะนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กระบะเนี่ยมันแค่ปลายเหตุ ครับอืม

คือการทำให้ประชาชนยอมรับ เออฉะนั้นมัน

ถ้าตำรวจคนไหนนะไปรีดไถนะประชาชนถ่ายคลิปมาเลย
ถ้ามีงี้จับแม่งขังไล่มันออกติดคุก
รับรองได้นะสามเดือนนะประชาชนจะรักตำรวจและกลับมาใหม่
คุณจะสั่งให้ทำอะไรเขาทำให้หมดสั่งโดดบอกที่ยังโดดแล้วไหมครับ
แต่วันนี้คุณไม่เคยทำแบบนี้มีแต่เฮ้ยมึงแข็งขืน ออกกฎหมายกดหัวกดหัว อ่า
เลยอาจจะยังไม่วางใจเดี๋ยวช่วงหน้าขอพักสักครู่เดียว
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อถามตรงๆครับว่าแล้วถ้าสมมติว่ายกเลิกแล้ว
เอายังไงกันต่อกับเรื่องของการเดินทางการโดยสาร
เฉพาะกับรถกระบะซึ่งคนซื้อเยอะมากสักครู่เดียวครับ

เอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ถามตรงๆคุยกันต่อครับ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะค
ยอดขายรถยนต์ในปี ห้าเก้า
ก็พบว่าโดยรวมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
หลายประเภทลดลงที่มีซื้อเพิ่มขึ้น
ก็คือรถกระบะหนึ่งตันไม่รวมกระบะดัดแปลง

และรถกระบะหนึ่งตันรวมรถกระบะดัดแปลง
แล้วเนี่ยลดลงเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกันกับปี ห้า

ศยังคงนิยมแล้วก็ซื้ออย่างมากคือรถกระบะ แต่พอมีคำสั่งมาแบบนี้จะห้ามนั่ง
ท้ายจะห้ามนั่งแคปในตอนแรกบางคนก็เลยเปรียบเทียบถึงขั้นว่า

วันนี้ยอมถอยไปหนึ่งก้าวในฝั่งตำรวจก็คืออนุญาตอนุโลมให้นั่งแคปได้

คุยกันต่อกับทั้งทนายแล้วก็พี่ม้าครับ
คุณทนายครับเดี๋ยววันที่สิบจะไปยื่นหนังสือ
จะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยไหมฮะคือยื่นเสร็จแล้ว
คิดว่าคือจะต้องเดินหน้ายังไงต่อเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เพื่อให้ทุกคนเขาสบายใจแล้วก็ยอมรับกันได้
คือหนังสือเนี่ยผมทำแล้ว นะฮะ พร้อม นะฮะที่จะขอให้ยกเลิก พร้อม อืม
ในฝั่งคนออกคำสั่งนี้มาเขาต้องกลืนน้ำลายตัวเองนะครับ
อันนี้ท่านดูกระแสประชาชน

ด่าแค่ไหนด่ารัฐบาลชุดนี้แค่ไหน

ลองลองเปิด ดูท่าน กระแสแรงแค่ไหน อืม อืมอืมอืมอืม
แล้ววันที่สี่สิบเนี่ยนะเวลาสิบโมงเช้า
ผมจะไปนัดกับพี่น้องอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งนะฮะ
ไปจอดรถที่นั่นและเดินเท้าไปที่รัฐสภา
นอกจากยื่นหนังสือแล้วแนวทางเคลื่อนไหวต่อไป
เพื่อจะให้มันเกิดจุดเปลี่ยนจุดที่ทำให้ทุกคนสบายใจได้

คุมเข้มแค่ช่วงสงกรานได้ไหมแล้วเดี๋ยวช่วงอื่นผ่อนปลน
หรือเดี๋ยวขอบวกเวลาออกไปหน่อยให้ทุกคนได้เตรียมตัว

ถามว่าไอ้ที่เขานั่งหลังก็ไอ้ที่เกิดเหตุ
มันไม่ได้เกิดจากไอ้การนั่งรถหลังรถกระบะแล้วมีคนตายเยอะนะ
คุณคอยดูนะถึงไม่มีการนั่งหลังรถกระบะปีนี้ก็มีคนตายเหมือนเดิมเยอะเหมือนเดิม
ตำรวจบอกว่าก็ให้คุมคุมเข้มใส่หมวกกันน็อกแล้วเมาแล้วขับก็คุมเข้ม
ความเร็วก็จำกัด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตร
ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยเอาโจทย์แค่ว่ารัดเข็มขัด
ถ้าไม่มีที่นั่งและไม่มีที่รัดเข็มขัดมันนั่งไม่ได้
ทำไมคุณไม่ยอมรับผมล่ะครับ
ไม่ใช่นะท่านที่กระแสน่ะ
ไอ้ที่เขาตายกันปีที่แล้วไอ้ตอนปีใหม่ใช่ไหมอืม
ตอนนั้นน่ะก็คือรถตู้ วิ่งข้ามเลนไปชน รถปิกอัพ
ถามว่ารถปิกอัพมันผิดมากเหรอ รถปิกอัพเขาไม่ได้ผิดอะไรนะ อืม
แต่รถตู้เนี่ยคุณขับกันทั้งวันทั้งคืน
ครับ คุณต้องไปโทษประเด็นนั้นสิครับ
คุณขับทั้งวันทั้งคืนจนง่วงจนไม่รู้จะไปยังไงล่ะ อืม

ในฝั่งทนายก็คือต้องยกเลิก เท่านั้นเลย ต้องยกเลย

คือวันนี้นะมันเลยจุดนั้นไปไกลแล้วนะครับ
มันเป็นเรื่องของฝีแตกนะวันนี้นะ
เพราะว่าประชาชนถูกกดดันมานาน
มันไม่ได้เฉพาะเรื่องกระบะหรอกมันสะสมมานานมากแล้ว
ฉะนั้นวันนี้วิธีแก้ง่ายสุดนะ

แต่ผมอยากจะสะท้อนในมุมมองของตัวแทนที่ผมยังจะยืนยันว่า

ผมไม่ได้เป็นคนที่มาตำรวจออกอะไรมาต่อต้านนะ

ไม่ได้ค้านแต่ผมมองว่าวันนี้มันถึงเวลาหรือยัง
ที่ทางภาครัฐเนี่ยคุณต้องกลับมาทบทวนบทบาทตัวคุณเองว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณใช้แต่อำนาจมาตลอดจนเคยชินหรือเปล่า
ทำไมคุณไม่เคยคิดที่จะปรับปรุงตัวคุณเองก่อน
ก่อนที่คุณจะไปสั่งให้ใครทำอะไรคุณได้นำเขาหรอ

คุณได้แก้ไขปรับปรุงองค์กรคุณหรือเปล่า
วันนี้ประชาชนวันนี้ทำไมเขาจะไม่อยากอยู่อย่างสงบ
เขาอยากทำมาหากิน แต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันรีดไถ
มันกันแกล้งรังแก่เขาใช้ดุลพินิษฐ์

เนี่ยประชาชนก็สงสัยมาตลอดเวลา
เฮ้ยเนี่ยไอ้ที่คุณทำแบบนี้เพราะคุณต้องการเงินต้องการ เงินเขาก็พยายามพูดนี่คุณก็ไม่ทำให้มันชัดเจนว่าเฮ้ยไอ้เงินเนี่ยที่มันมามันไปไหนบ้าง อ่า ถ้าเปิดเผยได้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ต้องการเงินคุณก็ อืมอืม เกิดเขาชี้แจงได้สมมุติเขาชี้แจงเขา เปิดเผยได้
ยกเลิกสิคุณจะเอาไปทำไมทำไมทำไมข้าราชการหน่วยงานอื่นเขาไม่เห็นต้องมีค่าเปอร์อ่า
เลยเขาก็ทำงานเหมือนคุณ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่อยไง

คุณเปิดสมัครวันนี้คนมาเป็นเป็นเป็นแสนนะครับนั้น

ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมหาคนมาทำตำรวจให้ได้

ผมไม่อยากคุยแล้วนั่งไปเดี๋ยวจะยกเลิกอะไรคุณอยากทำคุณทำไปเถอะ อ่าอ่าอ่า

ที่จะทานพลังประชาชนได้

มันสะสมทั้งกลุ่มสิบล้อกลุ่มรถมอไซค์
กลุ่มกระบะเนี่ยวันนี้เขาพร้อมแล้วจะแตกหักกับคุณ

ไม่ว่ากฎหมายใดๆที่ออกมาถ้า
สามารถสร้างศรัทธาสร้างการยอมรับให้กับประชาชนได้

ถือกฎหมายในมือและปฏิบัติหน้าที่เนี่ย

ไม่เคยโชว์ให้เห็นเลยนะคุณไม่เคย

คุณจะตะแบงตะแบงตะแบงคุณจะกลัวจะเสียฟอร์ม

คุณทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยคุณน่ะรักประชาชนจริง

ผมยังย้ำเลยวันนี้คุณทำทุกอย่างเพื่อเงินส่วนแบ่งนะ
คุณต้องเอาชนะคำดูถูกผมไม่ได้สิ

เจอประชาชนโอ้โหวันนี้ไปแจ้งความ

มีคดีบัญชีสองเล่มเลขคดีก็ไม่ลง

ใช่ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ประเทศเราเนี่ยกลับมาที

ในช่วงสั้นๆ ถามตรงๆ สมมุติว่าผมเป็น

จะผูกติดชีวิตไว้กับคำว่า
วิถีแบบเดิมวิสัยแบบเดิม

ถ้าเกิดตายขึ้นมาใครรับผิดชอบครับ

คุณต้องให้โอกาสเขานะฮะ
ให้เขาจดรถ ที่ เขาใช้การเกษตร
รถที่เขาใช้กับขนส่งของคนงาน

อันนั้นคุณต้องควรจะปามเขา

เขาพร้อมที่จะมาวันที่สิบ

แม้ผมจะหวังดีต่อประเทศก็ตาม

เขาต้องการกฎหมายอย่างนี้ไหม
ที่ห้ามนั่งหลังขับห้ามนั่งหลังกระบะ

ถ้าถามฟังแล้วมาประมวล
แล้วขยายเวลาในการเตรียมตัวหน่อย

ประเด็นนี้เชื่อว่ายังไม่จบเท่านี้อย่างแน่นอน

โปรดติดตามตอนต่อไป